เชียร์ไทยแลนด์

พร้อมอยู่แล้วนะครับผมว่าไปฟังทั้งสองท่านก่อน

ของใช่ไหมอะงั้นเชิญเลยครับทั้งสองท่านปล่อยของเลยครับ

ครับ สวัสดีครับ

โหกำลังแต่งตัวเลย

เป็นมวยเล็กสุดก็ว่าได้นะ

ระหว่างเชอรี่ดวงใจพ่อไฟล์ล่าสุดโชว์ฟอร์มไม่ดีนะครับ
ชนะทางด้านของแสนธนงต่อศิลาชัย

เชอรี่เนี่ยมวยสูงยาวจังหวะฝีมือ
เตะแทงเข่ารุนแรงฉลาด
ส่วนเพชรพะงันนี่เป็นมวยเตะต่อยเข่ารุนแรงครับ

อ่าไปที่เชอรี่นะส่วนคู่รองนะครับ
เป็นทางด้านของอินทราชัยหรือว่าดาวเด่นรุ่งเพชรเดิม
เจอกับมงคลกกรรมนาศสองคนนี้
เคยมาไทยรัฐแล้วแล้วก็แพ้ไว้
ครับ ครับผม ครับมวยคู่นี้นะครับ
ดาวเด่น ทรหดเตะต่อยศอกรุนแรงมีลุ้นตลอดครับอ่า

วันนี้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแทร่ใหม่เดี๋ยวดูครับว่าจะใช้อะไรหรือเปล่า
ส่วนคู่ที่สองนะครับเพชรชายาเจอกับบุญหลง

ครับ อ่า คู่แรกที่ฟ้าเป็นหนึ่งเจอกับชนะชัย

แพ้ ชนะชัยที่พัทยามาครับ
วันนี้มาที่เวทีไทยรัฐจะแก้มือได้ครับ

วันนี้วันเด็กแห่งชาติให้ทีเด็ดเด็กนะ

ผม เอาผมก็ชอบผมตัวผมเองก็มีทัศนะนะครับ
เชียร์กันดูทั้งหมดก็คือข้อมูลที่นำมาฝากกันตอนนี้

ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับมาสั้นแต่ว่าได้ใจความ
เอาทวนโปรแกรมอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะคู่แรกค่ะหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะคะ
ฟ้าเป็นหนึ่งปอ่าวทะเลบางเสร่เจอกับชนะชัยสุดสาครมวยไทยยิมค่ะ
ส่วนคู่ที่สองนะคะหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เหมือนกันค่ะ
เพชรยาสิทธิ์ผู้พันตู่นะคะเจอกับบุญหลงสุนทร บางน้ำเปรี้ยว
ส่วนคู่รองวันนี้นะคะหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ค่ะ
อินทราชัยชห้าพยักษ์เจอกับมงคลกกรรมนาศ
และคู่เอกวันนี้เป็นรุ่นเล็กนะหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ค่ะ
เชอรี่ดวงใจพ่อเจอกับเพชรพงันเพชรสี่หมื่น ส่วนคู่ที่ห้านะคะ
ปอนด์ค่ะยอดวิชิตเข้มมวยไทยนะคะเจอกับจิตจงอางสิงห์นวอาวุธ
และคู่สุดท้ายของวันนี้ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ค่ะ ยอดชิงชัยส.
กุลวงนะคะเจอกับแก่นอีสานเกียรติจันเขียวค่ะ
ติดตามได้นะครับหลังจากจบรายการไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด

ส่วนที่อยากจะได้เสื้อตัวนี้นะคะ
ก็ตอบคำถามกันเข้ามาในแฟนเพจไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์นะคะ
จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปมีมากน้อยเพียงใด
แล้วก็เพราะอะไรด้วยนะคะก็สองรางวัลค่ะ
สำหรับเสื้อแข่งทีมชาติไทยสีน้ำเงินที่พิชชี่ถืออยู่นี้นะคะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมาประกาศผู้โชคดีกัน

ครับก็ย้ำกันตามกันในเฟซบุ๊คได้นะครับ

ทั้งหมดนี้คือรายการในวันนี้สดนะครับทุกวันเสาร์
กับความมันวันนี้เราสามคนลาไปก่อน

สวัสดีค่ะสวัสดีครับ